มีผู้หญิงคนนึงนะคะที่เพชรบุรีค่ะ
เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเห็นเงาดำ

อยู่ดีก็อยากจะกินพวกของเส้นไหว้

อยากจะกินเดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้คือแบบเหมือนผีเข้าเลย
แล้วก็กินแบบมุมมามากอะค่ะญาติพี่น้องเลยบอกว่าหมอปลามาช่วยหน่อยเถอะ
มาทำมันตื้นเนี่ย ไม่ดี อุ้ย ใหญ่ปู

จะใกล้ที่แค่แก
เมื่อก่อนใครทำอะไรตรงนี้ ก่อนไม่ทำนะ ก่อน ทำอย่างนี้เขาอยู่เขาเลี้ยง เอออย่างนี้แล้วเขาทำ เมื่อก่อน ใครเลี้ยง เขาเลี้ยงตรงนี้ตั้งแต่ทีนะ
เห็นพี่เป็นกลาง ตาย
นี่ของเลี้ยงก็ทำก็ยุ่งก็บอก เขาหมด นี่ก็มาขอฝันว่าผมหิว หิว มา เลยโจย ดูสิแจ่มแจวเลย ก็ อิ่มอิ่มด้วย โอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยเขาทำอย่างนี้เลย โอ้มาทำเนี่ยไอ้นี่หิวไอ้นู้นไอ้นี่หิวหมดเลย หิวไล่คนเนี่ย พวกไอ้ เฟื่องหิวด้วยป่ะ เออเนาะดูนั่นน่ะ ทำทำอย่างเงี้ยเออเมื่อคืนนี้จะจะ หิวกินอิ่ม กินอิ่มแล้วก็ออกไปอย่ายุ่งเขา นานแล้วลางก็แย่ปกติลางวันวันไม่กินข้าว
เห็นไหมคะเธอก็เหมือนไปกินของเส้นไหว้แบบนี้
ที่ชาวบ้านเขาไปไหว้จอมปลวกอยู่ด้านหลัง

ญาติพี่น้องเลยบอกว่าแบบนี้มันแปลกหรือเปล่า

หรือยังไงกันแน่หมอปลามาดูหน่อยซิ
เราส่งคุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

เจ้าของบ้านเป็นสามีของนางสาวนัทธิดาอายุ
สาม ก็คือผู้หญิงที่อยู่ในคลิปอะค่ะ

เขาก็เลยพาทีมข่าวไปดูบอกว่าลองมาดูสิ
จุดตรงนี้ที่คนเอาของไปเส้นไหว้

ต้นมะม่วงเก่าแก่อายุห้าสิบกว่าปีแล้วก็มีจอมปลวกอยู่ด้วย
ตรงนี้เขาพาไปดูว่าเนี่ยเห็นไหมจุดเดียวกับในคลิปเมื่อสักครู่
แล้วนายคมศักดิ์ก็บอกว่าผมเนี่ยมีอาชีพทำวุ้นมะพร้าวขาย

ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องลี้ลับบ่อยนะที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
นะนายคมศักดิ์บอกว่าก็เนี่ยนางสาวนัทธิดาเนี่ย
ย้ายมาอยู่ด้วยประมาณสี่เดือนก็คบหากัน
ทีนี้เธอมีอาการผีเข้าอยากกินของเส้นไหว้
เมื่อสี่วันก่อนนี้เองนะเพิ่งมีอาการนะ
คนก็กลัวกันหมดเลยไม่เป็นอันทำมาหากิน
ก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยดูให้หน่อย
นะเขานอนขางฮือ ฮือฮือเลยสักพักก็เก่งชัก ผมก็จับตัวเขาเขายาวให้ตื่น นึกว่าฝันร้ายอย่างเงี้ย พอถึงที่สุดเป็นชั่วโมงอะพี่
ก็แบบพอได้สติมั้งถึงที่สุดเลย
ตัวเขาเย็นเชียบเลยทุกคนเขากรี๊ดกันหมดเลยว่า
ก็เขย่าเขย่าเขย่าจนก็ฟื้นกลับมา

ตีห้าถึงหกโมงนี่แหละค่ะที่ว่าเรียกที่ว่าเรียกชื่อหนูนะใช่
ที่นอนอยู่คนเดียว นอนกับแฟนมีแฟนนอนกับแฟนใช่ค่ะ
แล้วเราได้ถามแฟนไหมว่าแฟนเรียกชื่อเราหรือเปล่า?
เขาหลับหนูจะตื่นก่อนเขาแล้วหนูก็จะเขย่าตัวเรียกเขาว่า
ได้ยินไหมได้ยินไหมเขาว่าเขาไม่ได้ยินมีหนูได้ยินคนเดียว
เรารู้สึกว่าเหมือนเราฝันไหมหรือว่ามันคือได้ยิน
กึ่งเหมือนแบบหนูก็จะตื่นแล้วมันก็ได้เวลาใกล้ตื่นแล้วอะ ประมาณนั้น
แต่ตลอดที่เราอยู่บ้านหลังนี้มาเป็นสิบยี่สิบปีเราไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเลย ยังไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้พวกนี้ด้วยตั้งแต่พอเขามาอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะตอนที่ทีมข่าวของเรากำลังคุยกับลูกสาวเจ้าของบ้านอยู่เนี่ย

นางสาวนัทธิดา ก็กรี๊ดออกมาเสียงดังเหมือนกับถูกผีเข้าต่อหน้าทีมข่าวเราเลยเนี่ย
อุ้ย นี่ฮะ
เดือนที่สี่ เดือนนี้สี่แล้วแต่เพิ่งมาเป็นได้อาทิตย์เดียว
เห็นไหมคะเมื่อสักครู่ตอนที่นักข่าวของเราคุยอยู่หน้าบ้านเนาะเนี่ย
จังหวะนี้ก็จะได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาจากในบ้านก็เลยเข้าไปถ่ายทำข้างใน

ลงไปแล้วก็กรีดร้อง คือถ้ามีอาการแปลกแบบเนี้ย
ครับสี่เดือนได้แล้วนะคะคือตอนแรกอะเธอเห็นวิญญาณเป็นเงาดำดำ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเดินวนไปเวียนมาอยู่ในบ้านนับตั้งแต่นั้นแหละ
เริ่มมีอาการแปลกมือเนี่ยชาแขนขาชาควบคุมตัวเองไม่ได้
วันพระวันโกนเธอบอกว่าจะมีเงาดำเนี่ย
ขึ้นมาคร่อม จนแทบไม่ได้นอนเลย ทีนี้ค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีก็มา นี่ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมหมอปลามีอาการนะ น้ำตาไหล อ้าว
แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนก็คือเป็นอาการที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละ
ว่าเวลาสัมผัสวิญญาณอะไรได้หมอปลาจะมีอาการแบบนี้
มีอาการจริงแล้วก็ไปเห็นหัวหมูป่าที่ยังมีเขี้ยวอะค่ะ
แขวนไว้ที่ผนัง ก็เลยให้สามีของผู้หญิงคนนี้
หยิบออกมาหน่อยทีนี้หมอปลาอาการยิ่งหนักขึ้น
โอ้โห หมอปลาบอกว่าสิ่งนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่เหรอฮะ
สิ่งเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมหมูป่าเห็นไหม นี่ฮะ
สิ่งนี้แหละมีพลังงานบางอย่างอยู่ ครับ

เดี๋ยวจะทำพิธีให้ นี่นี่นี่โอ้โหต้องอุ้มไปเลยนะ
จอมปลวกนะคะ หมอปลาก็เอาทูบปัก แล้วก็ทำลายจอมปลวกด้วยนะ ครับ
เนี่ยการทำพิธีก็มีเครื่องเส้นไหว้อย่างที่เห็นหน้าจอนะคะ ครับ
หมอปลาก็พยายามทำพิธีที่จอมปลวกตรงนี้ แต่หลังจากทำพิธีอะ
ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับมีอาการผีเข้าอีกรอบหนึ่ง อ้าว
เนี่ยหมอปลาก็ทำลายจอมปลวกนะ เนี่ยค่ะ แต่กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการหนักขึ้น
ครับลุกขึ้นมานั่งชันเข่ากินเหล้ากินหมากฉีกไก่ฉีกหมูกินที่ไปทำพิธีอะอ่า
เนี่ยนั่งแบบเนี้ย แล้วก็มีอาการแปลก หมอปลาก็เอาก้อนจอมปลวกเนี้ยค่ะ นี่
กระเทาะเอาพญาปลวกแล้วก็จะกินโชว์ต่อหน้าทุกคน
เดี๋ยวลองดูการทำพิธีตรงนี้นิดนึงดีกว่า
เนี่ย
มีอาการแบบเนี้ยระหว่างทำพิธีนะคะ มีหมูต้มนะฮะ อืม
คิดไปถึงภาพตอนนู้นเลยนะสมเนรที่กิน

เวลาที่เขาไปเส้นไปไหว้เขาจะต้มเนี่ยต้มหมูต้มไก่เลย

คือหมอปลาเอาก้อนจอมปลวกมาใช่ไหมคะ

คือพอหมอปลากินพญาปลวกเข้าไป

ใช่ค่ะพอหมอปลากินเนี่ย

หมอปลาเลยเล่าให้ฟังแบบนี้

หมอปลาสัมผัสได้จริง
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาจิตอ่อน

จะไม่มีอาการแบบนี้อีกแล้ว

ถามว่าผมเจอบ่อยไหมเจอค่อนข้างบ่อย
ที่เป็นอาถรรพ์เมื่อมาอยู่ในบ้านใคร

เหมือนมีพลังงานบางอย่างมาแฝงได้

ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ดีเลยตั้งแต่เข้ามาตั้งพอเข้าห้องปั๊บแล้วก็เดินรอบบ้านแย่เลยจนมาถึงจุดจอมปลวกที่มีการเอาของมาเส้นไหว้ให้กับ
เจ้าแม่อะไร นะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรแต่วันนี้ผมก็พ่อเจ้าแม่ไปแล้ว นะ หลังเสร็จสิ้นพิธีทั้งหมดค่ะ

แล้วก็บอกสั้นแค่ว่ารู้สึกโล่งขึ้นมาก

เขาก็บอกเออแปลกใจเหมือนกันมันตรงกันเลยกับที่
แฟนสาวเคยบอกว่าเอาไปทิ้งได้ไหมหนูรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารู้ไหมว่าอะไรมาอยู่ในร่างเรา
เป็นคนหรือเป็นสัตว์เป็นอะไร
ผู้ชายเงาดำร่างใหญ่ใช่เมื่อกี้เขา
มาเหมือนกันเขาได้สื่อสาร
ก่อนหน้านี้ไม่กล้าเข้าห้องนอน หรือเข้าแล้วก็จะมีอาการแปลกๆ
เมื่อกี้ที่เข้าไปยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ไหมครับ

ทีมข่าวของเราก็สังเกตอาการผีเข้าของคุณนัทธิดานะคะ
เคยถูกวิญญาณห้าตนไปเข้าสิง
เป็นผู้ชายรูปร่างดำใหญ่
วิญญาณแม่ของสามี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลพญาปลวก
และอีกสองคนก็เป็นชายหญิงสลับกัน
นี่ค่ะประสบการณ์ของเธอที่เคยถูกผีเข้า
แต่หมอปลาบอกทำพิธีให้แล้วหลังจากนี้คงไม่มีอะไร

ตอนนี้ก็คงจะดีขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรา